คุณผู้ชมค่ะจะบอกเลยว่าอยู่วงการนี้ นอกจากสวยแล้วนะคะ
ในรูปสวยแล้วตัวจริงก็ต้องสวยฟิตหุ่นดูดีกันไปแต่ในรูปเนี่ยต้องสวยเป็นพิเศษเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคนบอกว่าไม่ตรงปกจกตา
วิธีการถ่ายรูปสวยง่ายคุณผู้ชมค่ะเคล็ดลับดีจากสาวกระแตค่ะนี่
ความลับของเขาที่หลายคนบอกเลยว่าสวยจริงอยากจะสวยเหมือนกระแตพี่แจ๊คปังไม่ไหวค่ะ
หุ่นเขาสับดูสิคะสาวเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างหลายคนบอกว่าทำยาก
ยากจริงเพราะว่าเธอเนี่ยมีวินัยในการออกกำลังกายปั้นหุ่นแบบสุดเท่านั้นยังไม่พอค่ะ
ต้องใช้เทคนิคในการถ่ายรูปเสริมเข้าไปอีกเทคนิคการถ่ายรูปคุณผู้ชมดูรูปเขา
คลิปล่าสุดที่สาวกระแตได้โพสต์เอาไว้เป็นเทคนิคการเตรียมตัวก่อนถ่ายรูปนะ
บรรยายรายละเอียดเอาไว้เสร็จสับเลย
ง่ายเตรียมเอาปากกามาจดค่ะเอาปากกามาวงตามกันได้เลย
ข้อหนึ่งต้องถ่ายรูปตอนที่ตื่นนอนใหม่เพราะว่าท้องเนี่ยมันกำลังว่างแล้วก็จะแบนราบสุด

ฉันถ่ายไม่ได้หน้าสดไม่ไหว แต่นี่เขาได้นี่เขาตื่นมา

ข้อสองค่ะตอนถ่ายรูปเขม่าค่ะพี่แจ๊คหายใจเข้าแล้วเขม่าฮึบนะฮะแล้วก็หันตัว สี่สิบห้า องศาบิดนิดนึง
อย่าหันหน้าตรงเชียวนะคุณผู้ชมไม่งั้นจะเห็นเป็นแนวตรงดูเอวหนา
เออส่วนข้อสามพี่แจ๊คอันนี้ง่ายหน่อย
โทนสีของการถ่ายภาพให้มันดูแบบมืดเข้มนิดนึง
มันดูเป็นแบบแทนแสงและเงา
จะทำให้ดูตัวเล็กลงมากกว่าภาพที่สว่างเออ
ส่วนข้อสี่เนี่ยฟิลเตอร์มีเท่าไหร่ขนมาเลยค่ะ
ปรับความคมชัดของภาพด้วยไม่ใช่ว่าเออปรับฟิลเตอร์แบบขาววิ่งแล้วนะฮะ
ช่วยปรับความคมด้วยเดี๋ยวไม่งั้นทะเลท้องฟ้าอะไรละลายหมดไม่ได้เออนะฮะ
จะได้เห็นกล้ามท้องชัดขึ้น
เทคนิคดีจากสาวกะแตแล้วนะคะอยากให้กล้องจับมาณบัตรเดี๋ยวนี้
ทำไมคะเออเราก็มีตัวอย่างดีอยู่กับเราเหมือนกันนะคะนี่นะคะ
ดูสิคะกล้องยังไม่โฟกัสพี่แจ๊คเลยอะเออ เออยังไงนะ
ถ้าคอเคล็ดทำไงอะคะ คอเคล็ดก็ต้องหาหมอนดีๆมานอน

นี่ก็ตอบแล้วไงว่าเอาหมอนดีมา

พี่ก็โฟกัสกับการแบบโพสต์อยู่ไง